ที่เป็นแฟนคลับของนักร้องลูกทุ่งเสียงอีสาน

เตรียมอนุโมทนาบุญกันล่วงหน้าไว้เลยนะคะ

เพื่อทดแทนคุณบีดามันดานะคะ

เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเขาเองตั้งใจจะทำให้กับบุพการี
และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เป็นการเอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะเข้ากรมรับใช้ชาติ
แต่เลิกบวชและกำหนดการต่างเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะคะ

จะรีบมาบอกบุญแฟนเพลงทันทีค่ะ

เวลาผมพาท่านไปวัดท่านก็จะถามหลวงพ่อตลอดว่า

โอ้สงสัยพ่ออยากให้เราบวชเลยตัดสินใจบวชให้พ่อให้แม่ครับ
แล้วก็ส่งบุญกุศลให้กับสัมภเวสี

วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับในเดือนตุลาคม
เดี๋ยวชัดเจนยังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลง

แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะออกมารับงานสัก สี่ห้า วัน

เหมือนกันนอนหลับที่แบบปล่อยว่าหายใจเข้าหายใจออก

แต่ว่าอันนี้เป็นการบวชก่อนที่จะเข้าไปรับใช้ชาตินั่นเองนะคะ

ฤดูการของการเกณฑ์ทหารเขาจับได้ใบแดงพอดีพอดี
แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ
แฟนเพลงที่ติดตามผลงานของหนุ่มเบิ้ลก็รอกันสักหน่อย

ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยอย่างเต็มภาคภูมิ

หรือว่าเป็นทหารรับใช้ชาติแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวรวมไปถึงบรรดาแฟนเพลงด้วย
ต้องบอกว่าเป็นชายชาติทหารแบบเป็นชายชาตรีแล้วอะตอนนี้